แต่ถ้าใครไม่มีที่จะไปดิฉันจะพาไปค่ะ
เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี้ ไปเที่ยวกัน

กอดบรรยากาศธรรมชาติให้มันชื่นมื้นกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยคุณผู้ชมตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ
ก็เลยทำให้หลายคนคิดว่าเอ๊ะฉันจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี

ไม่สิคุณที่ไหนเขาก็มีการแต่ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
บอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมขึ้นไปเที่ยวนะ
จะได้สัมผัสถึงอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งวัน
แล้วก็มองไปเนี่ยค่ะก็จะเห็นวิวธรรมชาติสวยงามจริง

คุณชิสาที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนล่ะคุณผู้ชมอยู่ที่อำเภอแม่ริม
อำเภอแม่แตงมีสองจุดในจังหวัดเชียงใหม่

เขาก็มีการตกแต่งด้วยการนำไม้ไผ่เนี่ยค่ะ
มาต่อให้เป็นทางเดินยาวรอบภูเขากว่าสองร้อยเมตรเลยนะ
เราก็เดินเลาะริมเขาไปเรื่อยเราก็จะเห็นวิวสองข้างทาง
เป็นดอกไม้บ้างเป็นภูเขาบ้างสวยงามกันมากทีเดียวนะคะ
และที่นี่ก็ยังมีบ้านพักและรีสอร์ทด้วยนะคุณ
เรียงเป็นตับเลย
ตับเป็นตับเป็นแนวเป็นแถว

แล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศอากาศธรรมชาติอย่างใกล้ชิดเลย

ใครอยากไปเที่ยวเห็นภาพแบบนี้แล้วอดรนทนไม่ไหว
โอบกอดบรรยากาศธรรมชาติดีแบบนี้
แล้วก็ไปดูดอกไม้สวยไปได้เลยนะ
่อนแจ่มอยู่ที่ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เชียร์ให้ไปเที่ยวเราไปเที่ยวด้วยกันคุณผู้ชม

เที่ยวเมืองไทยกันนะสนุกสนานคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาว
อย่างที่บอกดิฉันเคยไปม่อนแจ่มมา เป็นไงบ้าง?
หนาวจริงอากาศดีมากแล้วช่วงนี้ก็จะมีทุ่งดอกไม้อะไรอย่างนี้ไปถ่ายรูปกันได้

แจ่มว้าวเลยอยากให้ไปกันเยอะนะคะเที่ยวเมืองไทย
ตอนนี้ภาคเหนือหลายจังหวัดเขาเริ่มมีแบบสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว
เปิดสถานที่ท่องเที่ยวเปิดกลางเต็นต์อะไรแบบนี้